เหตุการณ์ของเรื่องของหนุ่มหัวร้อนนะคะ
ทั้งเมาทั้งโมโหที่ถูกปาดหน้ารถ
ก็ถึงกับถึงขั้นใช้ปืนยิงกันจนเสียชีวิตเลยนะคะ
ตำรวจก็ไปตรวจค้นบ้านของหนุ่มคนนี้วัย ยี่สิบหก ปี
ปรากฏว่าที่บ้านก็ยังไปพบปืนอีกหลายกระบอก
และมีกัญชาแล้วก็ยาบ้าด้วยเนี่ยนะคะ
เขาได้ก่อเหตุยิงคนขับรถตู้จนเสียชีวิต
แล้วก็ยอมรับกับตำรวจในที่สุดว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เกิดเพราะว่าเขาเมาแล้วก็โมโหด้วยก็เลยทำเกินกว่าเหตุ
โดยพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ร่วมกับพันตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไล
ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
และตำรวจสภคลองห้าได้แถลงข่าวจับกุมตัวในภาสกรพาประจงอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
คนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
หลังจากที่เขาได้ใช้ปืนไปยิงคนขับรถตู้เสียชีวิตเมื่อวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา
ก็สามารถไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักค่ะ พร้อมกับรถกระบะที่ใช้ในการก่อเหตุ
นอกจากนี้จากการเข้าไปตรวจค้นในบ้านเนี่ยยังพบปืนยาวหนึ่งกระบอก
ปืนสั้นสองกระบอก มีทะเบียนหนึ่งกระบอก เป็นปืนเถื่อนอีกหนึ่งกระบอก
ปืนยาวอัดลมไม่มีทะเบียนสองกระบอก พร้อมด้วยเครื่องกระสุนปืนชนิดต่างๆอีกกว่าสามร้อยนัดค่ะ
นอกจากนี้ยังไปพบกัญชาแล้วก็มียาบ้าอีกจำนวนหนึ่งด้วย
จากนั้นก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่จุดเกิดเหตุบริเวณหมู่เจ็ดตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวง
จากการสอบสวนนายภาสกรผู้ต้องหาสารภาพ
บอกว่าเป็นคนก่อเหตุยิงนายสิทธิชัยชอบธรรมอายุ ห้าสิบ ปี คนขับรถตู้จริง
เพราะว่ามันไปมีเรื่องขับปาดหน้ากันสองครั้ง
ตัวเองก็โมโหค่ะและด้วยความเมาจึงขับรถตามมาจนถึงทางเปลี่ยว
พอสบโอกาสเร่งเครื่องแซงแล้วใช้ปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร

นัดแรกกระสุนเข้าที่ข้างประตูรถของตัวเอง
ส่วนอีกนัดไปถูกคนขับรถตู้ก่อนที่จะขับรถหลบหนีไป
โดยไม่รู้ว่าคนขับรถนั้นเสียชีวิต
จากนั้นตัวเองก็ขับรถกลับบ้านมาปกติ
จนมาถูกตำรวจตามจับได้ที่บ้านพักนี่แหละค่ะ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะ
โดยปืนที่ยึดได้ก็มีทั้งที่มีทะเบียนและไม่มีทะเบียนอย่างที่ได้บอกไป
ส่วนใหญ่เป็นของพ่อผู้ต้องหาค่ะ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุขนาด เก้า มิลลิเมตร
ผู้ต้องหาบอกว่าไปซื้อมาเองทางอินเทอร์เน็ตเป็นปืนเถื่อน
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนขยายผลจับกลุ่มต่อไปด้วยค่ะ